ใครที่โทรศัพท์เสียแล้วกำลังคิดว่าจะเอาไปซ่อม
ตามโต๊ะในห้างต่างนึกภาพร้านที่เป็นโต๊ะ

คิดสักนิดนึงเอาเข้าศูนย์ดีกว่าหรือเปล่า
เพราะว่าที่ขอนแก่นนักศึกษาสาวคนหนึ่ง
โทรศัพท์เขาเสียไงเขาก็เลยเอาไปซ่อม
แต่พอกลับมามันมีแอปพลิเคชัน กล้องวงจรปิดติดมาด้วย
ถ้าคนที่เขาลงไว้เนี่ยเขาดูคุณผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยนะ

และเขาบอกว่ามีคนเอาไลน์ของเธอเนี่ยไปลงในกลุ่มขายบริการทางเพศด้วย
มันเกิดอะไรขึ้นกับโทรศัพท์มือถือของเธอนะคะ
เธอก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับชาวโซเชียลได้ฟังกัน

รับโทรศัพท์กลับมาแล้วจากร้านซ่อมตรวจสอบสักนิดหนึ่งนะคะ
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับนักศึกษาสาว
คนนี้อายุยี่สิบปีนะคะ
เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในขอนแก่นค่ะ
เธอเล่าว่า ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
เอาโทรศัพท์มือถือยี่ห้อหนึ่งไปซ่อมที่ร้านตั้งอยู่ด้านหลังมหาวิทยาลัยค่ะ
ในช่วงเย็นวันเดียวกันเขาบอกซ่อมเร็วไง
เอาไปซ่อมเสร็จปุ๊บตอนเย็นไปรับกลับมาเลยนะคะ
เธอก็เปิดดูในโทรศัพท์มือถือของเธอปรากฏว่า
อาการตอนที่จะเอาไปซ่อมเนี่ยมันยังเหมือนเดิม
ก็เลยกลับไปที่ร้านเดิมบอกพี่พี่ดูให้ใหม่หน่อย

โดยเจ้าของร้านบอกว่าจะต้องมีค่าใช้จ่าย
ในการเปิดซ่อมเครื่องเพิ่มเติม เจ็ดร้อย บาท
ซ่อมเสร็จเรียบร้อยเธอตกลงใจซ่อมเพราะต้องใช้จริงๆ
พอซ่อมเสร็จเรียบร้อยครั้งที่สองเนี่ยนะคะรับเครื่องกลับมา
ติดตั้งอยู่ในมือถือของเธอ
ประหนึ่งว่าสามารถสอดแนมได้ตลอดเวลา
ว่าเธอทำอะไรที่ไหนอย่างไร
จากนี้ยังมีการพบว่ามีการลงทะเบียนใช้อีเมล
เป็นชื่อของเจ้าของร้านซ่อมโทรศัพท์ที่เธอเอาไปซ่อมด้วย
จากนั้นค่ะมีผู้ชายทักเข้ามาคุยในไลน์ส่วนตัว
แล้วก็ถามว่ารับงานไหม
เธอก็สงสัยเขาไม่ได้รับงานอะไรนะ

หลังจากนั้นมีผู้ชายติดต่อรับงานไหมเนี่ยประโยคเดียวกันอีกตั้งสี่คน
เธอก็เลยสอบถามคนที่ติดต่อเข้ามา
ว่าพี่รับงานอะไรแล้วไปเอาไลน์หนูมาจากไหน
สรุปแล้วเธอทราบว่าผู้ชายทั้งหมดที่ติดต่อมา

กลุ่มนี้เป็นกลุ่มขายบริการนะคะ

คือมันจะสามารถที่จะดูเราได้
ก็ต่อเมื่อเราเปิดกล้องของเราที่เป็นตัวกล้องวงจรปิด
แล้วมันจะไปเด้งแจ้งเตือนกับอีกเครื่อง

เสร็จแล้วแต่เราไม่รู้นะเขาว่าเขากำลังดูเราอยู่อะไรประมาณนี้
เขาก็จะแบบสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลัง

ถ้าสมมุติเราไม่รู้แล้วแบบเราไม่รู้แอปนี้
แล้วเหมือนถ้าสมมุติเรากำลังแบบโป๊อยู่อย่างนี้
แล้วเรากดเข้าไปเข้าพอดีแล้วมันแจ้งเตือนกับอีกเครื่องนึงอย่างนี้
เขาก็สามารถที่จะเห็นเราได้แล้วเราแบบไม่ได้ทันตั้งตัวอะไรอย่างนี้
แต่ถามว่าถ้าสมมติว่าเราไม่เข้าไปมันอันตรายมันสามารถดูได้ไหม

นี่คุณแอปพลิเคชันนี้ดูได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง
นึกภาพถ้าสมมุติว่าคำว่าเปิดใช้นี่หมายถึงว่าแค่เราเปิดใช้กล้องอยู่
จะถ่ายรูปเนี่ยมันจะไปเตือนกับอีกกล้องหนึ่ง
ที่เขาลงทะเบียนไว้แล้วมันจะบอกเลยว่า
มีคนใช้นะฝั่งนู้นเปิดใช้กล้องแล้ว
โอ้โหคุณถ้ามืดแล้วสั่งเปิดแฟลตได้ด้วยอีกอะ โอ้โหเทค เออเนี่ย
โนโลยี เทคโนโลยีมันก็เป็นดาบสองคมนะ
หนึ่งใช้ในทางที่ดีก็ดีเนี่ยแต่พอใช้ในทางที่เนี่ย
อีกมุมหนึ่งมันก็เป็นมิจฉาชีพได้ไง
ใช่ค่ะเชื่อว่าหลายคนตอนนี้โดยเฉพาะผู้หญิงหูผึ่งแล้วนะ
อาจจะอยากได้แอปแอปนี้แต่ว่ามันไม่ดีหรอกนะคะอย่าทำนะคะ
หลังจากนั้นค่ะน้องคนนี้เอาหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เรียกผู้ชายเจ้าของร้านซ่อมโทรศัพท์
น้องเขาเอาไปซ่อมมาสอบปากคำแล้วนะคะ
เขาปฏิเสธนะเขาอ้างว่าสาเหตุที่มีแอปดังกล่าว
ติดตั้งในมือถือของน้องเขาเนี่ยเพราะอาจจะเกิดจากไวรัสก็ได้
ส่วนอีเมลของเขาก็อาจจะถูกลูกค้าเอามือถือไปกดเล่นหรือเปล่า
จากนั้นตำรวจปล่อยตัวไปค่ะ
ส่วนคำให้การของผู้ต้องสงสัยฟังแล้วเนี่ย

แต่เจ้าหน้าที่ก็ เนี่ยให้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะคะ
เธอก็เลยตัดสินใจเอาเรื่องราวที่เกิดขึ้น
มาโพสต์เตือนภัยเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นอีก
แม้ว่าจะไม่เกิดการดำเนินคดีใดกับผู้ชายคนนี้เจ้าของร้านเนี่ยนะคะ
แต่เธอก็อยากจะโพสต์เอาไว้ให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนอื่นๆที่เอาโทรศัพท์ไปซ่อมตามร้านต่างๆนะคะ